ไปร่วมงานนี้หน่อยเพราะว่าเป็นวันสำคัญของนักเรียนที่เขาจะจบการศึกษาก็ต้องมีวันปัจฉิมนิเทศใช่ไหมคะ
สั่งลากันหน่อยนะใครจะไปเรียนไปทำงานต่อแต่มันก็มีบางคนที่เจ็บป่วยมาไม่ได้แล้วเพื่อนเขาจะทำยังไงอะไปดูค่ะ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอด ง่วง
เพื่อน เราคงไปงานปัจฉิมของนายไม่ได้เราเจ็บขาเจ็บแขนเฮ้ยเพื่อนเราต้องไปด้วยกันถ้าไม่มีนายเราก็ไม่สามารถไปงานนี้ได้เหมือนกัน

ถ้าอย่างนั้นเราจะอุ้มนายไปเอง
ก็เลยเกิดเป็นภาพนี้ขึ้นมา
โอ้โหเป็นภาพประทับใจเลยอะ
เป็นเราและนายที่มีกันและกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นวันที่เราเรียนกันอยู่หรือวันสุดท้าย
ที่จะต้องมีพิธีสำคัญนะ
เพื่อนเจ็บขนาดนี้มาไม่ได้เดินทางไม่สะดวก

มันเป็นความประทับใจซึ้งใจอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีใช่ไหม
วันจะจบจะแยกจากกันนายจะไม่มาอยู่กับเราได้ยังไง

เขาเรียกว่าภาพนี้ภาพเดียวเนี่ยเป็นสื่อแทนล้านความหมาย
ที่บอกเล่าถึงความรักความผูกพันของเพื่อนและเพื่อน
ใช่แล้วหลังจากนี้จะเป็นไงรู้ไหมคะยังไง
เฝือกจะมีการเอาปากกามาเขียน

แล้วก็ สิ่งที่จะเจอบ่อยก็คือเสื้อ ขึ้นหน้าเลยนะ

คือนักเรียนก็จะมีเหมือนกันเป็นงานแบบอวยพรกัน
ใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยสังเกตนะพวกเพื่อนที่ใส่เฝือกหรืออะไรแบบนี้
เฝือกจะมีข้อความอวยพรเยอะแยะมากมายจากเพื่อน
ให้เก็บไว้ดูต่างหน้าเป็นสีสัน
ผมก็เคยมีนะเวลาเราแบบว่าจบใช่ไหม

โอ้ของผมนี่มาแบบเป็นลายเลยนะ

ลายรูปแบบเขียนวาดรูปให้เพื่อน

ถ้ารักแบบนี้ดีเห็นไหม
เขาถึงขั้นโพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้แล้วบอก
ครูครับรอก่อนนะผมกำลังพาเพื่อนมาด้วย
มันก็เลยทำให้เป็นภาพที่หลายคนชื่นชมนะคะ

ที่เคยผ่านการเรียนมา

น้ำตาหลายคนอุ้มนะ
คืออุ้มมาอย่าลืมอุ้มกลับนะ

เพื่อนเพื่อนมาเอากลับไปด้วยเพื่อน
ยังไงก็ขอให้น้องหายไวแล้วกัน